มาดูข่าวนี้ฮะตัวสามีนะถูกภรรยาให้ร่วมหลับนอนด้วย

แต่ตัวสามีหมดแรงครับ

ไปทำการบ้านจากกิ๊กสาวใหญ่มา
ทีนี้พอกลับมาและตัวภรรยาบอกให้ทำการบ้านกับเธอหน่อย
สามีทำไม่ไหวเพราะหมดแรง
ภรรยาก็เซาซีอยู่ได้จนสามีหงุดหงิดครับ
หยิบปืนแก๊ปขึ้นมาขู่บอกไม่ทำแล้วไม่ทำการบ้านไม่ทำแล้ว
ปรากฏว่าปืนลั่นใส่ภรรยานะครับ

หลังจากที่ภรรยาอนุญาตให้สามีไปมีกิ๊กได้
แต่ทุกครั้งที่ภรรยาหนึ่งหรือว่าเมียหนึ่งหรือว่าเมียเอกเนี่ย
เรียกให้สามีทำการบ้านกับเธอเธอต้องทำให้ไหวนะ

เงื่อนไขนะเธอจะไปมีกี่บ้านฉันไม่ว่า

ฉันเป็นเมียหนึ่งนะเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ
ตำรวจสพเมืองอุดรธานีควบคุมตัวนายเทพสุพรรณพวงกัญญา
อายุสามสิบเก้าปีมาสอบสวนหลังก่อเหตุใช้ปืนแก๊ปยิงนางสาวหนู
ประคองศรีสร้อยพร้าวอายุ สี่สิบเอ็ด ปีภรรยาได้รับบาดเจ็บ
ก่อนที่นายเทพสุพรรณจะหลบหนีไป
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเช้าของวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
หลังก่อเหตุนายเทพสุพรรณได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
กระทั่งสามวันผ่านไปจึงคิดได้และติดต่อขอมอบตัวนะครับ
จากการสอบปากคำนายเทพสุพรรณรับสาภาพว่าก่อเหตุยิงนางสาวหนูประคองจริง
โดยนายเทพสุพรรณเคยถูกจับข้อหาชิงทรัพย์ติดคุกมา ห้า ปี
พ้นโทษออกมาก็ได้มาอยู่กินกับนางสาวหนูประคอง
ซึ่งเป็นแม่ม่ายลูกสองมาเกือบสามปีแล้ว
โดยนางสาวหนูประคองเป็นคนขยันทำมาหากิน
ทำหน้าที่แม่บ้านไม่ขาดตกบกพร่องเลยนะ
ทำให้แม่ของนายเทพสุพรรณหรือว่าแม่สามีรักลูกสะพ้ายคนนี้มากจริง
แต่เมื่อเดือนกรกฎาคมนะครับนายเทพสุพรรณได้ไปรู้จักกับกิ๊กสาวใหญ่
เป็นแม่ม่ายลูกติด สี่ คน ชื่อว่าน้อยนามสมมุตินะ อายุ สี่สิบแปด ปี
คืออายุเยอะกว่านายเทพสุพรรณแหละ
อยู่หมู่บ้านใกล้กันลักลอบคบหาดูใจกัน
สุดท้ายคุณนางสาวหนูประคองจับได้ฮะ
ก็เลยทำให้มีปากเสียงทะเลาะกันเป็นประจำสามีภรรยาคู่นี้
กระทั่งไม่นานมานี้เรามาพูดจาปรับความเข้าใจตกลงกันหน่อยไหม
สุดท้ายนะโอ้โห ตัวนางสาวหนูประคองเมียคนแรกเนี่ย
ยอมครับยอมให้สามีไปมีหญิงอื่นได้
แต่เงื่อนไขอย่างที่คุณอริยาบอกให้ฟัง
คือให้อยู่คนละบ้านไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกัน
และไม่อนุญาตให้สามีไปนอนค้างคืน
ถ้าหากจะซื้ออะไรให้ใครขอให้ซื้อให้กับเมียหนึ่งก่อน

และที่สำคัญหากจะหลับนอน
ต้องหลับนอนกับเมียหนึ่งเมียเอกนางสาวหนูประคองก่อน

แต่เรื่องมาเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา
คือนายเทพสุพรรณไปหลับนอนกับนางสาวน้อยเมียสองเนี่ยนะ
ก่อนจะกลับมานอนอยู่ในห้องใต้ถุนบ้าน
ส่วนภรรยานอนอยู่บนบ้าน
และตอนเช้าภรรยาก็ลงมาหา
เซาซีขอให้สามีร่วมหลับนอนด้วย
แต่ตัวนายเทพสุพรรณบอกว่าหมดแรงไม่มีอารมณ์ปลุกไม่ขึ้น
ุดหงิดครับก็เลยหันไปคว้าปืนแก๊ปสั้นขึ้นมาขู่
แต่ปืนลั่นไปหนึ่งนัดอันนี้เขาอ้างไว้แบบนี้นะครับ
กระสุนก็ไปโดนขาแล้วก็ชายโครงของภรรยา
แล้วก็สะเก็ดมาถูกมือเขาบาดเจ็บเหมือนกัน
ด้วยความตกใจครับเขาก็รีบขี่รถจักรยานยนต์

วันนี้ผม แกบอกใส่ผมยังไปนอนน้ำเมียน้อยคือเหมือนยังยังไงสินะ วันนี้ผมอยู่ในศูนย์ เรื่องของแกนี่คือว่าแกอยากให้ผมเฮ็ดให้แก ตอนแรงที่คุยกันไว้นะวันนี้ผมเมื่อยผมบ่ไหว เรื่องที่ว่า
ยัง
มียน้อยกี่คน ฮะ เองมีเมียน้อยกี่คน อ๋อ มีสองคนครับ
นี่แหละคู่ที่สอง มีลูกอะ
มีแต่ลูกติดเขาครับ อ๋อลูกติด วันนี้ผมก็เลยรับปากแกว่า

มือเลี้ยงก่อน จะได้เย็นแห่ วันนี้ตกมือเลี้ยงมาเอาเฮ็ดให้บ่ได้ว่าได้ผมเมื่อย แกก็เลยมากวนผมยังมื้อเช้าวันนี้ล่ะมื้อที่เกิดเหตุน่ะ นั่นล่ะ

เขาก็บอกตำรวจบอกว่าเขารักนางสาวหนูประคองนะ

แล้วก็หลังหลบหนีไปเขาก็รู้สึกสำนึกรู้สึกสงสาร
แล้วก็อยากจะรู้ว่าเมียเป็นยังไงบ้าง
หลังหลบหนีไปนายเทพสุพรรณก็โทรไปขอโทษเมีย
นอนบาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาล
โดยบอกว่าไม่ได้ตั้งใจซึ่งเมียก็ให้อภัยนะ
โดยนายเทพสุพรรณบอกว่าบอกกับทั้งสองคนเลยนะ
ว่าหลังจากรับโทษออกมาจะใช้ชีวิตร่วมกับภรรยาทั้งสองคน
คือรักมันรักทั้งสองคนเนี่ยคุณ
รักทั้งนางสาวหนูประคองด้วย
แล้วก็รักอีกคนที่เป็นแม่ม่ายลูกสี่ด้วย
จะใช้ชีวิตร่วมกับภรรยาทั้งสองคนไม่ทิ้งใครและจะรักให้เท่ากัน
ต้องถามว่าถามเมียหนึ่งหรือยัง
ต้องไปตกลงกันใหม่อีกหรือเปล่านะเรื่องนี้หลังเกิดเหตุนะครับ